คุณผู้ชมคะโดนจับศึกเรียบร้อยค่ะสำหรับเจ้าคณะนะคะ
สำหรับสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ก่อนหน้านี้วิจารณ์กันเยอะ
หลายเรื่องเลยที่นี่ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องใส่เสื้อเป็นสีรุ้ง
มีการเทศเกี่ยวกับเรื่องของโอ้โหเหมือนกับการมีเพศสัมพันธ์
ครับแล้วก็มีเรื่องของการมุดน้ำอะไรนะมุดน้ำดับวิญญาณ
เดี๋ยวเราไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปนะคะ
ตำรวจไปฝ่ายปกครองไปจับเลยค่ะต้องจับศึกค่ะ
ถ่ายรูปเลยลูกถ่ายรูปมาเจ้าหน้าที่รังแกพระ ใช่ใช่ครับ เดี๋ยว ไปไปไปครับ ท่านท่านอย่าอย่าอย่า เชิญเชิญเชิญเชิญอย่าอย่าอย่าอย่า

ดำเนินคดีข้อหา เอาคดีข้อหาอะไรอาตมายอมทุกอย่างแต่บอกว่า
เมื่อคณะสงฆ์ ถ้าทำไมนะผม เอารถมา เอาเที่ยวรถมา

ข้อหาอะไรก็ตามเถอะ เดี๋ยวก่อนสิ ไปถ้างั้นจับ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสิ เชิญครับเชิญ อย่าเพิ่งนะเอาเอา

แม่จะทำพิธีอยู่แล้วจะเอาอะไร

เราจะคุยกับพระ

ขอบคุณครับ

เฮ้ย

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจับเชือก เดี๋ยวกันเชือก.
อาจารย์เขาบอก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
ไปหน่อย
เขาเนี่ยเขากำลังเอาขึ้นตัวขึ้นโรงพักไป
เนี่ยถ้าอาจารย์มาจับศึกท่านเขาจะสึกกับพระอาจารย์อาจารย์ไม่มาคนเดียวเลยเรื่องมันไม่จบ ไม่ไม่ขอความเป็นธรรมขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนค่อยๆขอความเป็นธรรม ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไม่ได้ไม่ได้ มันจบแล้วจบแล้วคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษประกาศให้หมดความเป็นสงฆ์แล้ว นี่
ค่ะคุณผู้ชมพระกรรณญาถาวรธรรมโมอายุห้าสิบเก้าปี
หัวหน้าสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่อำเภอ
ปรางกู่จังหวัดศรีสเกตคือเจ้าหน้าที่ไป
ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ก็ไปนะคะแล้วก็เนี่ยนะคะก็มีท่าที
ขัดขืนครับเจ้าหน้าที่คือคล้องแขนเลยอะแล้วพยายามพาเดินไปไม่
เดินด้วยนะ ไม่ยอมเดินแบบแบบดึงตัวเอาไว้แล้วตอนจังหวะใช่ฮะ
ขึ้นรถคุณผู้ชมเห็นไหมคือต้องยก อุ้มขึ้นไปเลย
ต้องยกขึ้นรถเพราะไม่ยอมก้าวขาขึ้นรถน่ะ

ใช่ลูกศิษย์ใส่เสื้อสีรุ้งอะนะก็มาโวยวายโวยวาย
เจ้าหน้าที่ก็กันเอาไว้นะคะแล้วก็บอกเลยว่า
ทางคณะสงฆ์ประกาศเลยว่าเนี่ย พระกรรณญาเนี่ย

ตำรวจสภปรางกู่กับฝ่ายปกครองเขาก็ควบคุมตัวไปนะคะ
นี่นะคะคือคณะสงฆ์ผู้ปกครองระดับจังหวัดศรีสะเกษ
ฝ่ายธรรมยุทธ์มีมติในที่ประชุมให้ระงับ
อธิกรพระกรรณญากรณีอบรมสั่งสอนธรรมะให้กับลูกศิษย์ผิดเพี้ยนไป
จากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ นี่ค่ะครับ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีถามว่าดำเนินคดีข้อหาอะไร
แต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์ค่ะนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวขึ้นไปอย่างที่เห็นตามภาพ
คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มก็ขัดขืนไปตามทาง
เจ้าหน้าที่เป็นสิบนายนะคุณผู้ชม ดันหน้าคล้องแขนดันหลัง
คือแบบเนี่ยเห็นไหมท่าเดินไม่ยอมเดินด้วยซ้ำนี่นะคะ
คือเจ้าหน้าที่ท่านก็เกรงใจจีวรเกรงใจพระเหลืองที่ อดีตพระกรรณญาเขาห่มอยู่นั่นแหละฮะ
นี่จังหวะขึ้นรถเดี๋ยวดูอีกอีกรอบหนึ่งคือต้องยกขึ้นรถเพราะไม่ก้าวขาขึ้นรถ
ตัวเองก็พยายามถามว่าผมทำผิดอะไร
แต่ความจริงทางเจ้าคณะสงฆ์ในจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยมีมติเรียบร้อยว่าคุณต้องศึก
ใช่ค่ะ พอไปถึงสภ.ปรางกู่ค่ะตำรวจก็ยังไม่ได้นำตัวพระกรัญญาลงจากรถนะคะ ครับ
เพราะตำรวจบอกว่าเปลี่ยนชุดก่อนเถอะ ปลดเปลื้องจีวรถอดสบงอังสะออกก่อนเถอะ
ในรถนี่แหละเปลี่ยนชุดเลยก็ใส่ชุดขาวแบบนี้ มีผ้าขาวม้ามา พาดบ่าแบบนี้
เดินขึ้นโรงพักไปนะคะ ก็ไปเปล่งวาจาลาสิกขากับพระที่ตำรวจนิมนต์มาทำพิธีสึกให้
พระกรรณญาก็เปล่งวาจาลาสิกขาค่ะก็ประกาศว่าตนเองขาดจากความเป็นพระเรียบร้อยนะคะ ครับ
ตำรวจก็เลยนำตัวอดีตพระกรรณญาซึ่งตอนนี้ก็เรียกชื่อนามสกุลเลยก็แล้วกัน
นายกรรณญาอินทนู นำตัวนายกรรณญาไปแจ้งข้อหาค่ะ
แต่งกายเรียนแบบสงฆ์นะคะแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎ
หมายนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะลูกศิษย์ลูกหา
ยังตามมาถึงโรงพักนะ ลูกศิษย์มาถึงโรงพักนะลูกศิษย์บอกว่าเป็นห่วง นี่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรฮะ
คือถ้าคุณจะเป็นห่วงเป็นห่วงอะไรยังนับถือศรัทธากันก็ไม่มีปัญหา
ใช่ไหมแต่การที่คุณจะอยู่ในความเป็นสงฆ์
แล้วก็ไปสั่งไปสอนไปเทศมีหลักธรรมคำสอนอะไรของคุณ
แบบผิดเพี้ยนจากพระพุทธศาสนาอันนี้ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับเห็นข่าวแบบนี้แล้วท่านไม่ต้องห่อเหี่ยวไม่ต้องกลุ้มใจ
ว่าโอ้โหทำไมข่าวในแวดวงสงฆ์มีแต่เรื่องแบบนี้
เราเห็นข่าวแบบนี้เราต้องดีใจ ดีใจที่เราได้สามารถเอาคนที่แบบ ค่ะ
โอ้โหปฏิบัติไม่จริงปฏิบัติไม่ชอบที่เป็นพระไม่จริง
เนี่ยเอาออกไปจากพระพุทธศาสนาของเรา
ถ้าจะย้อนไปดูเนี่ยทำไมวันนี้ฝ่ายปกครองทำไมวันนี้ตำรวจ
ถึงไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
แล้วไปนำตัวนายกรรณญามาจับศึกนะฮะ
ทำไมถึงแจ้งข้อหาแต่งกายเรียนแบบสงฆ์
เพราะมติของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกดเนี่ย
ท่านมีมติให้ศึก แต่ไม่ยอมศึก ใช่ค่ะ
ไม่ยอมศึกยังแต่งกายเป็นพระสงฆ์อยู่

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ความผิดเห็นเห็นก็คือ
แต่งกายเรียนแบบสงฆ์ใช่ส่วนความผิดที่เหลือคือ
สอนที่ผิดเพี้ยนต่างเนี่ยอันนี้เป็นทางพุทธที่ท่านก็มีมติในการลงโทษทาง
ปกครองของท่านเรียบร้อยนะครับเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
วัดป่าเนื้อนาบุญเพราะคณะสงฆ์จังหวัดศรีสเกต
แถลงผลการสอบระงับอธิกรนะก็คือสอบเสร็จแล้วนะ
ผลการสอบเรื่องความประพฤติของพระรูปนี้เนี่ยสอบเสร็จแล้ว
พระกรรณญาเนี่ยที่บอกว่าเป็นเจ้าสำนักสงฆ์เนื้อนาบุญเนี่ยนะฮะ
วัดป่าเหนือนาบุญเนี่ย ผลการสอบก็คือ
สอนผิดเพี้ยนจากพระธรรมวินัย รวมถึงเทศนาไปในทางเสพกรรมคุณ
และสอนศิษยานุสิษย์ให้เชื่อว่าการมุดน้ำในถังในตุ่ม
เป็นวิธีที่ทำให้ญาติโยมบรรลุมักผลได้
ยังมีการจัดงานบันเทิงรื่นเริงฟ้อนรำขับบันเลงเพลงดนตรี
ภายในอารามที่ถือว่าเป็นวัด จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของพุทธศาสนิกชน นี่
และยังอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้ปฏิบัติธรรมแบบผิดเพี้ยน
พิจารณาคำสอนการสอนของอดีตพระกรรณญาแล้วนะครับ
เห็นว่าคำสอนไม่เป็นไปตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
และเป็นอันตรายต่อพระศาสนา
จึงมีมติเป็นที่สุดนะฮะ
ให้พระกรรณญาต้องลาศิกขาขาดจากความเป็นพระ
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปก็คือเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงกันนะฮะ
และสั่งปิดที่พักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญทันทีด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ศึก วันนี้ตำรวจก็เลยต้องไป
นี่นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะ
ว่าแบบนี้เนี่ยพอถูกจับศึกมีการดำเนินคดี
แล้วเขาจะกลับมาบวชอีกไหม

ถ้าจะบวชเนี่ยก็ต้องมีพระอุปชาท่านบวชให้มีวัดที่ท่านรับรองใช่ไหม
มีพระรูปหนึ่งค่ะเป็นพระที่อดีตพระกรรณญานับถือครับ
ไปที่โรงพักเลยอ่าไปคุยกันแล้วพระท่านก็ออกมายืนยันว่าคุยกันแล้วครับ
เขาจะไม่กลับมาบวชอีกแล้วอืมนี่นะคะที่กำลังคุยกันนะคะ
พระครูเขมจิตสุนทร เป็นพระที่อดีตพระกรรณญานับถือ ครับ
ไปที่สพปรางกู่ไปคุยหน้าห้องขังแบบนี้ค่ะ
คุยเสร็จพระครูเขมจิตออกมาบอกนักข่าวว่า นายกรัญญาหรืออดีตพระกรัญญายืนยันว่า
จะไม่บวชอีกแล้ว ถ้าออกไปคือเสร็จสิ้นเรื่องของคดีความอะไรเนี่ยนะ
เขาจะไปนุ่งห่มเป็นรือสี จะไปเป็นรือสีแทน อ๋อเหรอฮะ อ๋อก็แล้วแต่
เขาบอกเขาจะไปเป็นรือสีแทนแล้วเขาก็ยอมรับข้อหาที่ตำรวจแจ้งนะคะ
ครับ ส่วนหลักคำสอนของนายกรัญญาที่ผิดเพี้ยนไปจากพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
พระครูเขมจิตบอกว่าก็อดีตพระกรรณญาหรือนายกรรณญาคนนี้
ศึกษาหลักธรรมจนเกิดอาการวิปลาสคิดเองเออเองว่าสิ่งนั้นดีสิ่งโน้นดี
การที่เปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า
ไม่ได้ดูแลแบบอย่างใกล้ชิด พระครูเขมจิตบอกว่าก็เคยเคารพนับถือกัน อืม
ครับแต่ไปไปมามาโอ้โหหลุดไปโน่นเลยแล้วก็ไม่ได้ดูแลกันใกล้ชิด
หลุดแล้วหลุดเลยหลุดโลกไปเลย
แต่เราก็ไม่นึกว่าเขาจะมาถึงตรงนี้
มันเป็นความผิดของหลวงพ่อไงยังไงครับเพราะว่าหลวงพ่อไม่ได้มาดูแลเขา
อย่างก็ท่านกรรณญามาตอนหลังเนี่ยแกทำโน่นทำนี่ทำนั่น
ตอนแกวิปราชแกก็เลยไม่ได้เอาชุมชน
เลยทำให้ชุมชนนี้เดือดร้อน เมื่อเกิดปัญหาและการแสดงธรรมนี่ก็
มันก็ผิดเพี้ยนไปด้วยอำนาจของจิตคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ย
เป็นไปเช่นนั้นแล้วก็บรรลุไปอย่างนั้น
คนเสพกามแล้วก็ ถึงความสำเร็จคิดว่าเป็นนิพพาน
เขาบอกไหมครับว่าเขาอยากจะกลับมาห่มผ้าเหลืองเนี่ยไม่ไม่

แล้วก็อาจจะแต่งเป็นฤษีเป็นอะไรอะไรไป
เขาจะสอนดำน้องดำน้ำอีกไหมครับผม ก็
เรื่องดำน้ำนี่มันเป็นเจตนา

ใครอยากจะรู้ในการดำก็ไปดำ
แต่ถ้าหลวงพ่อนะ ดำทีไรเป็นหวัดทุกที
นี่เห็นไหมฮะหลวงพ่อบอกหลวงพ่อดำน้ำยังเป็นหวัดเลย
คือถ้านายกรรณญาจะไปเป็นฤษีฤษีกรรณญาก็ไม่มีใครว่า

คุณจะไป ยึดมั่นกับฤษีกรรณญา
ตามที่ฤษีกรรณญาสอนให้ทำนู่นทำนี่คุณก็ทำไป
แต่ถ้าวันไหนคุณไปสอนอะไรที่มันผิดเพี้ยน

แล้วมีคนแจ้งความอันนี้คุณก็ต้องยอมรับอีกใช่ไหม

แต่จะมาทำแบบนี้แล้วอยู่ในในความเป็นสงฆ์เนี่ย
บอกเป็นสำนักสงฆ์เป็นวัดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณกิติศักดิ์เนี่ย
ได้ย้อนไปดูพื้นที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ

แจ้งให้ทราบนะฮะไม่ใช่สำนักสงฆ์แล้วนะครับ
ตรงนี้ย้อนไปดูอีกทีหนึ่งโอ้โหเงียบเหงาเลยฮะ

บรรดาลูกศิษย์ของอดีตพระกรรณญาเนี่ยครับ
คุณกิติศักดิ์ก็ไปคุยไปถามนะไปเจอคนนึง
เขาก็มาคุยกับเรานะครับบอกยังไงเขาก็ยังยึดมั่นอยู่
จะยังคงปฏิบัติธรรมจะยังคงดำน้ำอยู่ที่นี่เหมือนเดิม

และสั่งปิดที่พักสงฆ์ ป่าเนื้อนาบุญ มิให้
เป็นที่พักสงฆ์ในคณะสงฆ์ยุทธธรรมยุทธ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ก็เรื่องของเขาเกี่ยวกับเราเนี่ย

ผมกลับบ้านผมตอนเย็นผมกลับบ้านแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว

แล้วคนที่อยู่ในนี้

ถ้าไปหมดก็ขโมยมาลักของหมดดิ

ปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม ปฏิบัติเหมือนเดิมแหละก็เรื่อยๆเนาะ

ไม่มีผิดกฎหมายตรงไหนอะ ผม

อืม ปิดก็คือปิดไปดิ

ที่พักส่งตรงนี้ที่ถูกสั่งปิดแล้วเนี่ย
แต่พื้นที่จริงเนี่ยเป็นของใคร
ใช่ไหม จะยังอยู่กันได้หรือไม่ยังไงก็ต้องตรวจสอบกันนะ
ของป่าไม้ของอุทยานพื้นที่ป่าสงวนหรืออะไรที่ว่าเขาเคยให้ใช้
พื้นที่หรือว่าคุณเคยขออนุญาตใช้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นใครที่จะอยู่ต่อเนี่ย
ดูให้ดีนะฮะเป็นที่ของใครอะไรยังไงต้องขออนุญาตให้ถูกต้องด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อวานเนี้ยเราให้ดูภาพหมอปลามือปราบสัมภเวสี
กับพระมหาภัยวันก็ลงพื้นที่ไปเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
วิญญาณลงไปในถังอะไรกับเขาด้วยอะเนี่ยนะคะ
คือหมอปลาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะเรื่องของนายกรรณญาเนี่ยนะเนี่ยภาพเมื่อวาน
หมอปลาลองมุดน้ำดับวิญญาณอะไรกับเขาด้วยเนี่ย นี่นะ เมื่อวานนี้ วันนี้หมอปลาก็เลย
บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยนะถ้าอยากจะศึกษาธรรมะ
จริงเนี่ยก็ดูหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนใครที่เป็นลูกศิษย์ ของ
อดีตพระกรรณญาเนี่ยนะต้องบอกเลยว่า
สิ่งที่อดีตพระรูปนี้เคยสอนเอาไว้ไม่ใช่ธรรมะนะ
มันเป็นลัทธิมันผิดเพี้ยนไปหมดค่ะ ถ้าเราอยากจะศึกษาธรรมะเนี่ย ดูหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า และบรรดาลูกศิษย์ของพระ
กรยา เชื่อแต่ครับ ศาสนาพุทธไม่ได้สอนตามที่พระกรยาเขาสอนพวกคุณอันนั้นมันคือลัทธิเพื่อปลูกฝังให้พวกคุณน่ะคือผู้วิเศษวิโส
แท้ที่จริงแล้วพวกคุณก็คือมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ
อะไรที่มันผิดผมเชื่อเหลือเกินว่า
ถ้าเราแก้ไขให้มันดีนี่คือสิ่งที่มันถูกต้องของศาสนาพุทธ
มันไม่มีอิทธิฤทธิ์ตามที่พระองค์นั้นเขาสอนพวกท่าน
และที่สังเกตจากพฤติกรรมของลูกศิษย์เมื่อวาน
แต่ละคนเนี่ยน่าจะมีอาการเจ็บป่วยกันด้วย ทั้งทางกายและทางจิต
ไปหาหมอเถอะครับ เราไม่ได้เป็นผู้วิเศษวิโส นะฮะ
เมื่อวานนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปตามหาแม่นะฮะ
เธอบอกว่าแม่มาเป็นลูกศิษย์ของพระกรรณญา
ที่สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่กรสิน
คือมาจนแบบไม่ได้เจอหน้ากันเจ็ดแปดปีอะ
แล้วแม่ก็เอาที่ไปจำนองได้เงินมาสองแสนกว่าบาท
เอาไปถวายพระกรรณญาหมดนะครับ
เพราะพระกรรณญาเนี่ยทักว่าบรรพบุรุษไม่ได้ขึ้นสวรรค์

เมื่อวานนี้ลูกสาวมาตามก็เจอนะ ใช่ไหมนี่แม่ก็เนี่ย ใส่เสื้อตามที่ทาง
อดีตพระกรรณญาเขาบอกใครมาอยู่ที่นี่ต้องใส่เสื้อสีสันแบบนี้นะครับ ค่ะ
พอรู้ข่าววันนี้เธอบอกว่าโอ้โหดีใจมาก
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการนำตัวพระรูปนี้ไปศึกสักที
หลังจากที่หมอปลากับพระมหาภัยวันรวมทั้งสื่อมวลชนช่วยกันตีแผ่
เรื่องราวของพระกรรณญาและสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการสักทีนะครับ
ตัวเธอเนี่ยพอรู้ข่าวก็รีบไปทันทีนะฮะ รู้ข่าวว่าถูกจับศึกแล้ว
สำนักสงฆ์ถูกสั่งปิดแล้ว โอ้แต่ไปถึงไม่เจอแม่ฮะ คือไม่เจอคุณแม่นะครับ
แต่ได้ยินกลุ่มลูกศิษย์เนี่ยบอกว่าต้นเหตุที่ทำให้อดีตพระกรรณญาถูกจับศึก
เป็นเพราะตัวเธอเอ้าแต่เธอบอกเธอไม่อยากตอบโต้นะ
คือตอนนี้มาคือต้องการตามแม่กลับบ้าน
จะเป็นยังไงก็วันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
คุณแม่เราล่ะครับกลับมาบ้านหรือยังครับผม?

ทำไมครับเพราะว่าเหมือนเขาสบายใจ
ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็กลับมาใช้ชีวิต ครอบครัวค่ะแม่ลูกพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับลูกกับหลานดีกว่า
ก็สัมผัสได้เลยว่าสิ่งที่อดีตพระกรรณญาสอนเนี่ยนะโอ้โหมันน่าเป็นห่วงมากเลยนะ
แล้วณเวลานี้หลังจากถูกจับศึกไปแล้วเนี่ยนะอย่างที่เราเล่าไปก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาบางส่วน
ที่ยังอยากจะอยู่ในสำนักสงฆ์ที่ยังอยากจะให้กำลังใจอะไรแบบเนี้ย พระมหาภัยวันก็เลยบอกว่าเป็นห่วงลูกศิษย์นี่แหละ
ศิษย์ลูกหาที่ยังคงเชื่ออยู่นี่แหละควรจะตาสว่างได้แล้วนะคะ
กลัวว่าจะถูกหลอกถูกอะไรกันนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงพระมหาภัยวันค่ะ
ชาวบ้านที่ถูกหลอกมากกว่า คือคนเนี่ยพอมันไปอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นมันจะเกิดอุปทานหมู่ เข้าไปอยู่ในสำนักเดียวกันปฏิบัติแล้วคนนู้นก็เป็นอริยะคนนี้ก็เป็นอริยะ พอเป็นอริยะปุ๊บก็จะไม่สามารถพูดคุยกับคนปกติทั่วไปได้ เช่นแม้กรณีหนึ่งที่ชัดเจนเลยที่เข้าไปคือที่กรณีเป็นแม่ลูกกันอย่างเงี้ย ไม่คุยกันเลยนะเจ็ดปี บาดหมางกันมา ระหองระแหงกันมาในเจ็ดปีเต็มแม่ก็ไม่กลับบ้านไม่อยากพบหน้าลูก
เขาบอกว่าลูกไม่ปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้
ขายที่ได้ก็เอาเงินไปลงที่นั่นหมดไปมอบให้พระกรรณญา
เพราะพระกรรณญาเนี่ยอ้างว่าถ้าได้เงินมาแล้วไม่ทำบุญ
พ่อแม่ที่ตายไปแล้วจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์อะไรอย่างนี้
คุณแม่อยู่ไหนเผื่อฟังอยู่ลูกเป็นห่วงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงอยากจะฟังว่า
หลังจากถูกจับศึกแล้วเนี่ยอดีตพระกรรณญา
หรือว่านายกรรณญาในตอนนี้เนี่ยเขาจะว่ายังไงต่อ
ด้วยนะครับไปฟังพร้อมกันเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็อยู่
บริเวณหน้าสำนักสงฆ์ป่าเนื้อนาบุญนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นี่คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพปรางกู่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักพุทธศาสนานะครับ
ก็ได้ลงพื้นที่มาที่วัดแห่งนี้เชิญตัวของอดีตพระกัญญาไปลาศิกขาหรือว่าศึกนะครับ
เพราะว่าขาดจากความเป็นพระนะครับแล้วก็ถูกตำรวจแจ้งข้อหาในการแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางอดีตพระมหากัญญาเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอดีตพระมหากัญญากันครับผม
ในคลิปก็จะเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยก็คือเหมือนกับไม่ยินยอมที่จะเอ่อ
ไปแล้วก็ไม่ยอมศึกอย่างเงี้ย อืมมันไม่จริงหรอกตอนนั้นก็คือหมายว่าเราต้องการเหตุผล
เหตุผลว่าทางการเขาว่ายังไงคณะสงฆ์ว่ายังไง
ก็บอกว่าขอพระอาจารย์ตะเกียพระอาจารย์สุนทรมาขอ
พระอาจารย์มาก่อนได้ไหมพระอาจารย์จะศึกให้ก็รอพระแต่ว่าทางทางทางการเขาไม่ไม่
ไม่ฟัง ก็เลยเออเมื่อไม่ฟังแล้วก็อย่าไปขัดขืนเขาเลย
เขาจะทำอะไรก็ให้เขาทำไปแล้วตรงนี้เราอืม
เรายินดีหรือว่าเราแบบว่า ยอมรับข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้งมาในการ
หรือว่าแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์ เอ่อมันก็ถ้าเรามีความผิด
เราก็ต้องยอมรับผิดสิแต่เราต้องขอเหตุผลว่าเหตุผลเขาว่ายังไง
แล้ววันนี้เราเราเข้าใจเพิ่งเข้าใจเหตุผลเข้าใจว่ายังไงครับเข้าใจว่า
ชุดเรียนแบบทั้งที่เราแต่งมาสามสิบกว่าปี
เขาไม่ได้บอกเรียนแบบ ก็เลยโอ้ว่าเราอืมก็
ตอนนี้ก็จะเห็นว่าพ่อเนี่ยเปลี่ยนจากจีวอนมาเป็นชุดอันนี้ขอโทษนะครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะเอายังไงต่อจะไปทางไหนยังไงต่อ
ก็ศีลห้าประพฤติปกตินะ ปกติ
ใครอยากมาปฏิบัติใครมาขอคำชี้แน่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ
แล้วในอย่างในเรื่องของหลักคำสอนล่ะครับเพราะว่าเราจะยังยึดแนวทางเดิมหรือว่า
คำสอนว่าเราเป็นศิลป์ห้าเราก็ไม่ได้เกี่ยวกับคณะสงฆ์แล้ว
ไม่เกี่ยวนะเอ่อเพราะว่าทางโน้นเราก็ขอเข้ามาท่านไปแล้วว่าเออ
ถ้าเราผิดก็แจ้งมาตอนนี้เราก็มาเป็นสินห้าโดยสมบูรณ
แต่ก่อนเรียนแบบพระสงฆ์อยู่
หลังจากนี้เราก็ยังมีการดำน้ำอยู่เหมือนเดิม
อันนี้เป็นหลักเลยครับผู้ที่ศึกษาใหม่ศึกษาเก่าเขาก็มาปฏิบัติของเขา
อย่างในเรื่องของการเสพเมถุน
อันนี้ไม่มีเสพมาตั้งแต่แต่ว่าอาจจะลงข่าวไปในทางทางที่ไม่ถูก
เรื่องนี้ยังไม่จบนะลูกต้องปฏิบัติด้วย
ต่อไปเนี้ยเราจะยังเปิดเพลงร้องรำทำเพลงแล้วว่าโหยโหยโหยโหยกันอีกไหมครับผม อันนี้เป็นศีลห้าอยู่แล้ว
เออมาอยู่สิแล้วลูกจะออกข่าวแบบไหนล่ะวันนี้
ถ้าลุกมาเห็นความจริงโอ้โหน่าสงสารเนอะที่นี่
เชิญนะเชิญทุกคนแล้วรู้ว่าชาวบ้านเราไปทำอะไรเขาเขาไม่นะ
อย่างถนนหนทางที่ทำเดินวิ่งหลวงพ่อเป็นเป็นคนทำเอง
เอารถแมคโครเอารถนังเกตให้เขาเดินให้เขาวิ่ง
ถนนหนทางให้เขาขนข้าวขนอะไรให้เขาไปไถไล่ไถนา
สะดวกสบายนะลูกแต่เขามาด่าลุง
เพราะฉะนั้นต้องดูต่อเนี่ยก็คือ
ที่ตรงนี้สำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่ถูกสั่งปิด
โดยคำสั่งของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกดเนี่ย
ที่คุณยังไปอยู่นะขณะนี้อันนี้อยู่ในสถานะไหน
เป็นที่ดินส่วนตัวที่ดินส่วนบุคคลของนายกรรณญาหรือเปล่า
คุณบอกว่าคุณจะยังคงสอนตามหลักที่คุณสอนต่อไปเนี่ย
ศีลห้าก็ต้องศีลห้าให้ถูกต้องนะ ต้องเป็นศีลห้าที่ถูกต้องนะ
ไม่ใช่ว่าศีลห้าแบบไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้นายกรรณญาก็ใส่เสื้อผ้าสีสันสีรุ้งเหมือนกับลูกศิษย์ลูกหาแล้ว

โอ้โหเราก็อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าเขายืนยันว่าจะสอนเหมือนเดิมเนี่ย
สิ่งที่เขาเคยสอนเขาสอนอะไรมาบ้าง
กลับไปดูหน่อยเพราะเขายืนยันว่าจะสอนเหมือนเดิมอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้เขาสอนเอาไว้แบบนี้นะคะ
ทีมข่าวไปดูในเฟซบุ๊กนะคะของสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญหลวงตากรรณญา
เขาบอกว่าคือหนึ่งเลยเนี่ยมีการเรียกพระกรรณญาว่าโพธิสัตว์ เจ้าแมงดาปีกเงิน
ลูกศิษย์บางทีเรียกใช้คำว่าสมเด็จด้วย
แล้วคนที่ไปปฏิบัติธรรมในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญเนี่ยนะ
เขาเรียกคนที่เข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ว่าอริยบุคคล
มีการติดเขตพื้นที่เอาไว้ด้วยว่ากำหนดเขตพื้นที่อะไรตรงไหนยังไง
อันนี้คือสิ่งที่เขาที่เขาปฏิบัติกันมาก่อนหน้านี้นะคะเนี่ยมีแบ่งเขต
มีการแบบใช้เป็นสีสัน เขตอริยบุคคลแบบนี้ก็มีสีเป็นสีรุ้งอะไรแบบนี้
ทีนี้ถามว่าเขาสอนอะไรกันสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยค่ะ
อดีตพระกรรณญาสอนเกี่ยวกับการเสพเมถุน กามารมณ์ การมุดน้ำดับวิญญาณเนี่ยถังน้ำเนี่ยคุณผู้ชม
ต้องลงไปในถังน้ำถังน้ำขนาดสองร้อยลิตรบอกว่านี่นะ มันเป็นลักษณะของการทรมานร่างกาย
เพื่อจะตัดความยึดมั่นถือมั่นทางโลกในอดีตเขาสอนกันแบบนี้ค่ะที่เนี่ยค่ะ
เนี่ยมุดลงไปในน้ำแบบเนี้ย ทีมข่าวได้คุยกับลูกศิษย์ลูกหาของที่นี่นะ เขาก็บอกว่าก่อนจะมุดน้ำลงไปเนี่ย
อธิษฐานจิตก่อน กราบถังน้ำค่ะ กราบถังน้ำกันก่อน ในถังก็ไม่ได้มีสมุนไพรของขลังอะไรเป็นแค่น้ำเปล่านี่แหละ
เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่เนี่ยเขาทำกันแบบนี้
มีน้ำยาสมุนไพรไม่มีนะไม่มีนะ อืม ยายอธิษฐานว่ายังไง ไม่มี ไม่มีค่ะ น้ำเปล่า จ้าอธิษฐาน พระศาส
ดาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแม่ธรรมะนี่หรือแม่พลอย ครับยาย
อ้าว
วิธีการก็คือมุดน้ำดำไปในน้ำทนไปเรื่อยจนกว่าจะทนไม่ไหว
ค่อยขึ้นมา แล้วจะสอนแบบนี้ต่อเนื่องยังจะสอนแบบนี้ต่อค่ะ อืม
ภัยไข้เจ็บจะหายอนาคตจะสอนอีกเพราะฉะนั้นอ่า
ถ้าทางสงฆ์ท่านก็พ้นจากเรื่องการตรวจสอบแล้ว ใช่ใช่
ก็คงต้องให้สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขพื้นที่ไปดู
ไปดูค่ะใช่ไหมคุณสอนแบบนี้เกิดชาวบ้านทำไปแล้วเกิด

ทางโลกนี่เขาก็มีหน่วยงานที่เขารับผิดชอบดูแลนะครับ